ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันเหมือนกันแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มค่ะ
ปั๊มนี้อยู่ในซอยอ่อนนุษย์ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะ
ก็จะมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมามากันหกคนอืม
ปั๊มเนี่ยค่ะตามลูกศรสีเขียวเขาก็เดินมาทำหน้าที่ของเขาแหละ
ปรากฏว่าเหมือนกับคุยอะไรกันอยู่แป๊บนึงอะไอ้เจ้าวัยรุ่นหกคนเนี่ยนะ
ทำร้ายร่างกายเด็กปั๊มเนี่ย
เดี๋ยวลองดูนะคะหกรุ่มหนึ่งอะจนเด็กปั๊มร่วงลงไปกับพื้นเนี่ย
ยังรุมเนี่ยกระทืบทั้งแบบโอ้โห ตรงหัวจ่ายน้ำมันเลย
แล้วเด็กปั๊มคนนี้อายุแค่สิบหกโอ้โหเนี่ยเนี่ยมีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาบอกว่าได้ยินแค่คำว่าเติมน้ำมันยี่สิบบาท
แล้วก็ได้ยินไอ้กลุ่มวัยรุ่นหกคนนี้ถามเด็กปั๊มว่ายังไง
แล้วก็รุมทำร้ายเลย แค่นั้นเลย คือเขาก็เดินมาเติมให้
ใช่ เขา ก็เติมให้แล้วก็ได้ยินคำว่ายังไงบอกเติมยี่สิบเขาก็เดินมา เติมให้
แล้วก็ใส่เลย อ่า เนี่ยค่ะ
เราก็เลยส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปที่ปั๊มน้ำมันในจุดเกิดเหตุ
แต่ติดต่อไม่ได้ก็เลยไปคุยกับผู้จัดการปั๊มนะคะในภูมิจันเจริญ
ก็บอกว่าเด็กปั๊มที่ถูกทำร้ายยังเป็นเยาวชนอายุแค่สิบหก
แล้วครอบครัวของน้องก็ไม่อยากให้ข้อมูลอะไรมาก
แต่ผู้จัดการปั๊มน้ำมันเขาบอกว่าจากการพูดคุยกับเด็กปั๊มที่บาดเจ็บนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
เหมือนกับดูลาดเหลาก่อนด้วยนะคะอ๋อเหรอที่หน้าปั๊มอะอ่า
เหมือนกับดูลาดเหลาดูนู่นดูนี่แล้วก็ทำทีเป็นเหมือนกับเติมน้ำมัน
แล้วก็จะเติมน้ำมันแค่ยี่สิบอะ เด็กปั๊มกำลังจะเติมให้ อ่า
กลับถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้รุมทำร้ายร่างกายคือเด็กปั๊มคนนี้เขาหมดสติเลยนะคะ
ครับแล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์ก็เป็นเด็กปั๊มคนอื่นอะ
ที่อยู่ในปั๊มเดียวกันอะตะโกนบอกว่าตำรวจมาตำรวจมา อืม
วัยรุ่นกลุ่มนี้มันเลยหนีไป วัยรุ่นที่มาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เมื่อหลายเดือนก่อนเคยมารุมทำร้ายเด็กปั๊มคนนี้มาแล้วในพื้นที่ลากระบัง
เคยมีเรื่องกันมาเค ยมีเรื่องกันมาแล้ว
แต่เด็กปั๊มเขาไม่ได้ไปแจ้งความ อ่า
แต่เขาลาผู้จัดการปั๊มว่าขอไปรักษาตัว
พอรักษาตัวหายก็กลับมาทำงานอีกแล้วก็มาถูกรุมทำร้ายซ้ำอีกอ่า
ผู้จัดการปั๊มก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุอะไรกันน่ะ
ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องทะเลาะอะไรกันมาก่อนแต่ว่าจากเหตุการณ์เนี้ยล่าสุดเนี่ย
ผู้จัดการปั๊มก็เลยบอกว่าต้องแจ้งความนะแจ้งความเถอะ
ถ้าไม่แจ้งความนี่ไงมันก็ไม่เข็ดมันก็มาก่อเหตุอีก
ก็เลยให้ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอพระขนงค่ะ
ก็น่าจะมีการเตรียมการมาแหละครับเพราะว่ามากันหลายคน
แล้วจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยก็จะคือจะมาจอดอยู่หน้าปั๊มก่อนสักพักหนึ่ง
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยที่เข้ามาเติมน้ำมันเนี่ย
ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าท่านอื่นเนี่ย
อีกคันหนึ่งอีกตู้หนึ่งนะครับ
น้องเขาก็เลยไปให้บริการอีกตู้หนึ่งก่อน
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็แจ้งว่าเติมน้ำมันยี่สิบบาท

พอน้องเขายกมือจ่ายมาปุ๊บก็ตามภาพเลยครับ
ตอนที่ตอนที่กลุ่มนี้เข้ามาเติมน้ำมันเนี่ย
น้องเขาก็จำได้ว่าคือเป็นคู่กรณีกัน
แต่คราวนี้เนี่ยน้องเขาคิดว่าไม่มีอะไรแล้ว

เขาไม่ได้มีการแจ้งความเที่ยวที่แล้ว

ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรครับผม

ก็คงจะเป็นเรื่องอาจจะเกี่ยวกับเรื่องวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับพวกเรื่องเรื่องไม่ดีอะครับ
คือน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็รู้แหละว่า

เติมน้ำมันยี่สิบเขาก็เติมให้อะ

ให้ล่อให้เขามาหาเลยแล้วก็จัดการเขาเลยไง

มาสอบปากคำนะคะได้ตัวแล้วนะคะ

เป็นกลุ่มวัยรุ่นย่านลากระบังค่ะอืมผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้ก็มาด้วยนะคะ ทีมข่าวก็เลยได้คุยกับแม่ของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
แม่ก็เลยบอกว่าเพิ่งรู้เรื่องเลยเพิ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตำรวจไปที่ห้องแล้วก็ไปบอกแม่ว่าลูกชายไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายอืม
ตำรวจนำตัวลูกแม่ไป ก็ลูกของแม่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังแม่บอกนะคะ
ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าทุกทุกคืนที่ลูกชายออกไปข้างนอกอะไปทำอะไรโอ้โห
แต่ก็ออกไปจากบ้านเนี่ยกลางค่ำกลางคืนไปบ่อยแม่บอกก็ไม่รู้อะ
พอออกจากบ้านไปมันไม่รู้แล้วไง
แต่ยอมรับว่าลูกชายเกเร ไม่ยอมเรียนหนังสือ
ก็ไปทำงานรับจ้างบ้างเป็นครั้งคราวชอบออกไปตระเวนข้างนอกยามค่ำคืนอะ
แม่บอกแม่เองสงสารเด็กปั๊มที่ถูกทำร้ายมากเลยค่ะ
ก็เสียใจนะคะเสียใจคนเจ็บก็คงจะเจ็บเพราะว่าหลายคนนะคะ
ลุมสงสารเขาเหมือนกันลูกตัวเองตัวเองไม่พากันทำงานแล้วยังจะไปก่อเรื่องอีก
ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนแค่คนเจ็บนะคะพ่อแม่นี่ก็เดือดร้อน
จะทำงาน อะไรก็แบบไม่สบายใจแค่ตำรวจเดินเข้าไปเคาะห้องนี้ก็ตกใจแล้วค่ะ
สั่นถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปขอโทษเขาเพราะว่าลูกเราก็ทำผิดใช่ไหมคะ
ลูกเรา ถึงไม่ได้ทำด้วยตัวเขาเองแต่เขาก็ไปร่วมกับคนกับเพื่อน
แทนที่จะห้ามหรือว่าอย่าไปชวนกันทำแบบนั้นน่าจะมีการเตือนสติกันอย่างว่าล่ะค่ะ
ถ้าเด็กเขามีความรับผิดชอบขนาดนั้นเขาคงเรียนหนังสือ
แต่นี่คือลูกไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็เลย เหมือนเด็กเกเรค่ะ
ไม่ได้เรียนหนังสือก็ถือว่าเป็นเด็กเกเลไปเลย อืมแต่แม่ก็ต้องช่วยนิดนะ
อย่าปล่อยให้ลูกออกมากลางค่ำกลางคืนแล้วมาก่อเหตุให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะ
คือจะบอกว่าลูกออกจากบ้านไปแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าไปทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะฮะ
ปกครองต้องช่วยค่ะต้องช่วยค่ะทีนี้ค่ะกลุ่มที่ก่อเหตุหกคนใช่ไหมคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีห้าคนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนอีกคนนึงที่ไม่ได้แจ้งข้อหาเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมฮะ
หนีกลับไปในสถานพินิษฐ์แล้วค่ะหมายความว่าเคยก่อคดีอื่น
อยู่ในสถานพินิษฐ์หนีออกมามาทำร้ายร่างกายเด็กปั๊ม
แล้วย้อนกลับไปในสถานพินิษฐ์อีกรอบ คงกล่าวว่าเดี๋ยวผมก็ถูกส่งส่งกลับไปแหละ
ผมกลับเองก็ได้อย่างเงี้ โอ้โหดูสิประเด็นคาดว่าเป็นเรื่องชู้สาวค่ะ
ตำรวจบอกว่าพอสอบปากคำวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาบอกว่าไปจีบผู้หญิงคนเดียวกัน
แค่นั้นเอง มันไม่คุ้มหรอกฮะ
ต้องกลายเป็นแบบมีคดีติดคุกติดตารางนะคะ